เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินหมูสะเต๊ะระดับตำนาน
ร้านนี้เขาเปิดมานานเป็นร้อยปีแล้วนะ
และที่สำคัญการันตีความอร่อยระดับ
มิชลินไกด์ร้านอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
เขาขายตั้งแต่สมัยกงก็ขายมา

แล้วก็รุ่นที่สองต่อกับเขาอีกห้าสิบปีรวมเป็นร้อย
ของทุกอย่างเราทำเองหมด
เราไม่ได้ซื้อตามตลาดเราทำเองแช่เองทุกอย่าง

ของเราจะมีไส้มีตับมีหมู

ไส้ก็ต้องไปเลือกเพราะว่าถ้าไส้ข้างในสีเหลืองๆเนี่ยมันจะขมไม่อร่อย
ถ้าตับเนี่ยมันถ้าลูกมันดำอะนะ มันก็จะแข็ง
เราก็ย่างไม่ไม่เหมือนคนอื่นใช้เตาถ่าน
ของที่อื่นก็ใช้เตาแก๊สกันย่าง
ตับกับไส้เนี่ยมันจะขายดีแต่เราก็จะคอยดึงว่าไม่ให้ใส่ไม่ให้ขายเยอะ
เพราะว่ามันจะทำผลิตไม่ทันไส้มันจะแพงกว่าหมูเยอะ

ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งทำไปเถอะ
ร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกะอยู่จังหวัดอยุธยามีสาขาเดียว
จังหวัดอยุธยาอยู่สายหนึ่งถนนป่ามะพร้าว
เปิดสองโมงเช้าปิดบ่ายโมงครึ่ง
เฮียแกะมีสาขาเดียวอยุธยาเป็นเจ้าแรกของอยุธยา

ที่อื่นไม่มีในประเทศไทยมีเจ้าเดียว

เตะไส้ก็มีมีโอกาสไปอายุทยาก็แวะกินกันซะหน่อยละกันนะ